ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

คุณบันเจิด ร้องผิดครับ
ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว
ร้องได้
ร้องได้ให้แล้ว
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจริงด้วย
น้องไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยบอกแล้วว่าให้โฟนอิน
ร้องผิดร้องผิดกันได้ครับไม่เป็นไรการแข่งขันย่อม

คุณบันเจิด ร้องผิดตรงนี้ครับ
เพลงนี้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
เพลงของคุณยอดรักสลักใจนะฮะ
รักแม่ม่ายก็เป็นเพลงดังในยุคนั้นซึ่งน้องหลายคนยังไม่เกิด
หนูเพิ่งเกิดนะอันนี้หนูเกิดได้ขวบนึงไหมหรือไง
ใช่ครับเป็นเพลงดังแต่งโดยภัยทูลขันทอง
อ๋อเหรอฮะโอ้อาจารย์ภัยทูลขันทองนี่แต่งเพลงดังหลายเพลง
ใช่แล้วนะฮะคุณนาขึ้นมาปรากฏตัวหน่อย
ไหนเนี่ยถือว่าวันนี้ เรามาร่วมสนุกกันแล้วเนี่ย
คุณทั้งสองนะคุณนากับคุณบันเจิด
ได้ประกาศความเป็นสามีภรรยาที่น่ารักให้คนทั่วประเทศเขารู้
ถึงแม้วันนี้เนี่ยจะมาออกรายการเราแล้ว
แล้วก็สร้างความสุขให้คุณผู้ชมได้แค่สามเพลงนะฮะ

วันนี้ทั้งสองท่าน ก็มีเงินรางวัลกลับบ้านกันไป
ใช่มีเงินสะสมอยู่ในเพลงที่สองหนึ่งหมื่นบาท
แต่ว่าร้องผิดเพราะฉะนั้นก็รับไปครึ่งหนึ่งนะครับ
คุณบันเจิดรับไปห้าพันบาทครับ
เอาคุณเจิดมีอะไรฝากไปทางบ้านครับ

แนะนำเลยครับมารายการร้องได้ให้ล้านครับผม
ก่อนจะลงอยากให้คุณภรรยา
กล่าวอะไรสักเล็กน้อยให้กับคุณสามีสักนิดนึง

ให้กล่าวใช่ไหมคะ ไม่ได้ล้านได้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะที่รัก ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนาคุณบรรเจิดขอบคุณครับ ร้องได้ให้ล้าน
คุณป๋า
เป็นอีกคู่หนึ่งเลยที่มาแล้วเรามีความสุข
คืออะไรแฟนมาร้องภรรยามาเชียร์
ไม่รู้เคล็ดลับการคลองคู่ของเขาคืออะไร นี่แหละครับ
นี่แหละครับคนเราเนี่ยเขาบอกแล้วว่าความสุขไม่ใช่มีเงินทอง
มีบ้านหลังโตบางทีร่ำรวยกันผัวเมียไม่เคยคุยกัน
หวานชื่นเหมือนเพิ่งแบบเพิ่งคบกันเองอะ
มันช่างเป็นอะไรที่สวยงามจริงสวยงาม
กันไว้เถอะครับคนเรานะฮะตอนนี้นะฮะ
ที่เหลืออยู่ทั้งห้าท่านตรงนี้ค่ะจะมีหนึ่งท่านเท่านั้น
ที่จะได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับเรา

ทราบแค่ชื่อเพลงกดปุ่มตอบให้ได้เป็นคนแรก
ตอบถูกขึ้นมาเลยตอบผิดไม่เป็นไรนะครับ
ตอบผิดนั่งอยู่กับรายการของเราต่อค่ะพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์ มาเลยครับ

เช็ดแล้วทิ้ง

ย้ายเรือนร่างอันสวยงามของคุณขึ้นมา

เชิญเลยครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับคุณแอมครับ คุณแอมยืนตรงกลางด้านนี้เลยนะครับนี่ สวัสดีค่ะแต่ง

ฟัง เมื่อสุริยนต์ยามสน
ทยา ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะอ้ำจะไปคว้าเงินล้านมาได้
ถามว่าจะเลิกทำงานยกเหล็กไหม

เราจะเอาเงินล้านนี้ไปเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา

โอ้โห แข็งแรง

ติเนี่ยงานแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นแต่ผู้ชาย

เขาเรียกอะไรเป็นพวกอะไรพวกอุตสาหกรรม

อุตสาหกรรมนี่ยิ่งกว่ารถยนต์เข้ามาอีกเป็นอุตสาหกรรม

ยังไงฉันต้องเป็นแอร์ฮอสเตจให้ได้ วันนี้ไม่ได้

เรียกว่าเป็นผู้หญิงแกร่งหญิงเหล็กนะทำงานนี่ใช้แรงเลยนะ
แทนเดี๋ยวก่อนไกลจังเลย
ช่วงนี้ช่วงนี้แบบสายตาไม่ดีสายตาไม่อะไรนะคะ

ตรงนี้ถามว่าถามว่าระยะตรงนี้เห็นหรือยัง
บอก นั่นแน่รู้ใจ เดี๋ยว ยืนยืนเฉยๆยืนเฉยๆยืนเฉยๆเดี๋ยวนะขอใกล้อีกนิดอันนี้ก็ยังไม่เห็น

แนวของกิมจิอีกแล้ว นะฮะออกแนวเกาหลี ตอนนี้ช่วงนี้เป็นนาทีของคุณอ้ำนะฮะคุณอ้ำต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ตอนนี้ กิมจิ
ที่ขึ้นมาบนนี้คือโอกาสที่จะได้เงินหนึ่งล้านบาท
เอาศักยภาพความสามารถในตัวออกมาให้มากที่สุด

ตัวช่วยมีบทเรียนไปแล้วกับคุณบัญเจิด
อยากใช้ใช้เลยใช้เลยนะครับ
อย่าไปเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้จริงด้วย
เพลงที่หนึ่ง มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับถ้าพร้อมแล้ว
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
คุณอามยังไง

เคยร้องเมื่อสมัยที่เพลงนี้ดังใหม่

น่าจะร่วมสิบปีได้แล้วค่ะ

แต่ตอนนี้ให้เวลาคุณอ้ำสักนิดหนึ่งนะครับ

มีรักยิ้มด้วยนะไหนลองยิ้มคุณก๊อฟลองยิ้มครับ

เพลงนี้ก๊อฟยังยังไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ครับ

พี่อะไรนะ พี่อ้ำครับ พี่อ้ำครับ พี่อ้ำครับ
แสดงว่าตั้งแต่มานั่งนี่คุณไม่ได้มองหน้าเขาเลยเหรอเนี่ย

ครับคือว่าเห็นเมื่อสักครู่พี่เขาบอกว่า
พี่เขาเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่เขาชื่นชอบอยู่แล้ว

เคยร้องมาแล้วนะฮะแต่หลายปีแล้ว
ตอนนี้มาถึงหน้าที่ของน้องอ้ำกันแล้วนะฮะ
จะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับเพลงนี้
เป็นไงครับความมั่นใจอะประมาณเท่าไหร่

เพลงนี้เป็นเพลงแรกนะฮะต้องเล่นอย่างเดียว
มีโอกาสให้เลือกได้ก็คือเรื่องของตัวช่วยเท่านั้นเอง
มีทั้งหมดหกตัวช่วยนะครับคุณอ้ำ
เลือกได้สามตัวช่วยตลอดทั้งการแข่งขัน
ตัดสินใจให้ดีนะครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้

ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ค่ะ

ไม่ใช้ตัวช่วยจะร้องเลย

ห้ามผิดแม้แต่คำเดียวสลับท่อน
อะไรก็ไม่ได้ร้องเพี้ยนได้ไม่เป็นไรนะครับ

อย่าหยุดเองนะครับ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาท

เพลงพร้อมร้องได้

เพลงมา

เป็นคนดีที่อ้ายบอก
น่าน้อยใจนัก ฮักน้องบ่มีความหมาย
หากฮู้ล่วงหน้า คงบ่ถลำฮักอ้าย
คงหักห้ามหัวใจตอนอายจีบน้อง
อ้ายว่าน้องดีแต่มีคนใหม่ อกแทบสลายตอนอ้ายแยกใจเป็นสอง
จากนั้นยิ่งเจ็บ อ้ายให้ใจเขาทุกห้อง
ยังยอมตกเป็นรองเพราะน้องอับอาย
หักอ้ายหมดหัวใจ
พระอายสอนน้องให้ฮัก แต่ไม่นานนักคนหลงคนใหม่
ทุ่มเท ให้เขา คนเก่าจืดจางความหมาย
มาก่อนแต่ต้องทำใจ ยอมเจ็บเก็บไว้ข้างใน
อ้ายว่าน้องดี
น้องเป็นคนดีที่อ้ายบ่ฮัก เกลียดตัวเองนะ
กเหมือนคนไม่มีศักดิ์ศรี
อยากฮู้ได้อายหากน้องเลิกเป็นคนดี
ช่วยตอบน้องมาที
สิฮักน้องบ่ หวานฉ่ำสมิ
ลาสงขาปัตตานี โอ้โล่ง

ตัวเองทำไปร้องไปถูกต้องทั้งหมดไหมครับ มาดู คิดว่าถูกค่ะ
กันครับสำหรับเพลงที่หนึ่ง
มูลค่าห้าพันบาท